แน่นอนว่าช่วงเทศกาลสงครานมีคนเดินทางออกต่างจังหวัดเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นไทยรัฐทีวีเราได้รวบรวมมานะครับ
เส้นทางลัดเส้นทางเลี่ยงทุกภาคเลยนะครับ
จากกรุงเทพที่จะเดินทางไปเดี๋ยวไปตรวจสอบจากรายงานครับ
กรมทางหลวงแนะนำเส้นทางในการเดินทางสู่จังหวัดภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบแปด เมษายน สองพัน
ซึ่งเป็นช่วงที่คาดว่าจะมีผู้ใช้เส้นทางมากที่สุด
เริ่มจากการเดินทางไปสู่ภาคเหนือ
เส้นทางที่ หนึ่ง กรุงเทพไปรังสิต
ใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งผ่านอายุทยาอ่างทองสิงห์บุรี
โดยทางหลวงหมายเลข สามสิบสอง ถนนสายเอเชีย
เข้าอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทแล้วมุ่งสู่จังหวัดนครสวรรค์
เส้นทางที่สองจากกรุงเทพไปจังหวัดนนทบุรี
ใช้ทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์ ผ่านจังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดชัยนาท
แล้วใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์
เส้นทางที่ สาม จากกรุงเทพไปรังสิตอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ผ่านจังหวัดสระบุรี ลพบุรี โดยทางหลวงหมายเลขหนึ่ง
ไปอำเภอตากฟ้าโดยทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่ง
จากนั้นมุ่งหน้าสู่จังหวัดพิษณุโลก

เส้นทางที่ หนึ่ง กรุงเทพไปสระบุรี อำเภอม่วงค่อม อำเภอท่าหลวง อำเภอด่านขุนทด อำเภอขามทะเลสอ
จากนั้นมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา
เส้นทางที่สองไปทางอำเภอวังน้อยผ่านจังหวัดสระบุรีอำเภอปากช่องอำเภอสีคิ้ว
จากนั้นมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา
เส้นทางที่ สาม ไปทางจังหวัดนครนายก ผ่านอำเภอบ้านนา อำเภอแก่งคอย แล้วใช้ทางหลวงหมายเลข สอง ผ่านอำเภอปากช่อง มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา
และเส้นทางที่ สี่ จากกรุงเทพไปจังหวัดฉะเชิงเทราโดยทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ ผ่านอำเภอกบินบุรี อำเภอวังน้ำเขียว อำเภอปักธงชัย มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา
กรุงเทพภาคตะวันออก เส้นทางที่ หนึ่ง จากกรุงเทพไปจังหวัดชลบุรี โดยทางหลวงพิเศษหมายเลข เจ็ด หรือมอเตอร์เวย์
เส้นทางที่สองไปทางอำเภอบางปะกง จากนั้นมุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรีโดยทางหลวงหมายเลขสาม
เส้นทางที่ สาม จากกรุงเทพผ่านอำเภอพนัสนิคมสู่จังหวัดชลบุรี
กรุงเทพภาคใต้ เส้นทางที่ หนึ่ง จากกรุงเทพไปจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสงคราม ผ่านแยกวังมะนาวจังหวัดเพชรบุรี จากนั้นมุ่งหน้าสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เส้นทางที่ สอง ไปทางอำเภอสามพราน อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ผ่านจังหวัดราชบุรี แยกวังมะนาว จังหวัดเพชรบุรี จากนั้นมุ่งหน้าสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เส้นทางที่ สาม จากกรุงเทพไปถนนบรมราชชนนี ผ่านจังหวัดนครปฐม จังหวัดราชบุรี แยกวังมะนาว จังหวัดเพชรบุรี จากนั้นมุ่งหน้าสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์